ครับไปติดตามที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับที่นั่นเนี่ยเขาเจอกับซากวานบรูด้านะครับ
สภาพเนี่ยเน่าเปื่อยเลยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรกันขึ้นที่นั่นฮะ
คือชาวบ้านนะครับเขาพบกับซากวานบรูด้านะครับลอยขึ้นมาเกยตื้นที่บริเวณป่าชายเลน
ท้ายซอยบางสำรานหนึ่งหมู่สี่ถนนสุขุมวิทตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
จุดที่พบซากวานเนี่ยห่างจากฝั่งประมาณสักสามสิบเมตรคือตรวจสอบเพราะว่าก็เป็นวานเพศเมียนะครับ
ความยาวของมันเนี่ยโอ้โหยาวมากนะครับคือวัดความยาวตั้งแต่หัวถึงหางเนี่ยประมาณสักสิบสามเมตร
น้ำหนักเนี่ยห้าตันนะครับ ใหญ่เริ่มเทิมเลยแหละครับ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
สภาพเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะครับแต่ว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่พบบาดแผล
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับ
นางสาวชะลาทิพย์จันชมพูผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออก
เธอบอกว่า วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับทางศูนย์เนี่ยได้รับแจ้งจากเรือประมงว่า
พบซากวานบรูด้าลอยมากลางอ่าวไทยคือห่างจากเกาะศรีชังเนี่ยประมาณสักแปดกิโลเมตร
แต่เมื่อส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไม่พบนะครับจนมาวันนี้ฮะชาวบ้านพบซากวานเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ถูก
คลื่นซัดมาแล้วก็ลอยมาติดริมป่าชายเลนนะครับเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะนำเนื้อเยื่อไปตรวจสอบหาพันธุกรรมของวานตัวดังกล่าวว่าเป็นฝูงใด
เนื่องจากยังไม่สามารถที่จะนำวานออกมาผ่าพิสูจน์ได้แต่เช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยช่วงน้ำขึ้นก็จะนำเรือเนี่ยมาลากซากวานไปขึ้นฝั่งเพื่อส่งชนะสูตรศพหาสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าวานตัวนี้ต่อไปนะครับ
โอ้โห แม่ตัวใหญ่ด้วยอะนะน่าเสียดายนะแต่